มาดูเรื่องนี้กันต่อค่ะเป็นเรื่องของการกระทำอนาจารย์นะคะ
คนที่กระทำอนาจารย์เป็นครูด้วยนะคะที่จังหวัดสตูลมีครอบครัวหนึ่งเขาเอาคลิปมาร้องสื่อค่ะ
บอกว่าลูกอายุ สิบเอ็ด ปีถูกครูผู้ชายหลอกให้ไปโรงเรียนในวันหยุด
แล้วก็อนาจารย์โดยการจับลูกแก้ผ้าแล้วก็มีการขยำอวัยวเพศ
อย่างนี้เลยแล้วกันนะคะลูกกลับมาที่บ้านมาเล่าให้พี่สาวฟัง
พี่สาวพาน้องเนี่ยไปถามความจริงกับครูถึงบ้านเลยค่ะ
แล้วถ่ายคลิปในช่วงเวลานั้นไว้ด้วยค่ะ
เมื่อกี้ครูพาน้องเราไปไหนอะเห็นมันร้องพักเดียวเลย
เมื่อกี้มันร้องพักเดียวเลย แล้วแล้วพาไปไหนอะ
เห็นไหมว่ากูจะทำอะไรมันเห็นว่าถอดเสื้อผ้าอะไรด้วย
พาไปโรงเรียนเข้าโรงเรียน
เปิดไฟแล้วทำไมต้องพาเด็กอะมันไม่ใช่หน้าที่ของครู
เราต้องทอดเสื้อผ้าเด็กด้วยกับผ้าเข้าห้องน้ำ
แล้วไปเปิดไฟนี่ทำไมต้องว่าเดี๋ยวไปเปิดด้วยอะ มันนาทีมัน
ไม่ใช่หน้าที่ของเด็กนะนึกว่าเห็นดูเด็กที่ไหนได้
อุบาท ต้นก็เป็นคู่เราแต่ว่าตอนนี้คือพ่อ
ให้เด็กกินนุ่มพาเด็กไปแก้ผ้ามันไม่ใช่
ถ้าเข้าห้องน้ำที่โรงเรียนคิดเลยทุกคน เนี่ยค่ะ
พี่สาวไม่ยอมค่ะน้องชายมาเล่าให้ฟัง
ร้องไห้ก็เลยพาน้องไปบ้านครู
แล้วถามครูแบบนี้ค่ะแล้วถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
แล้วก็มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านทางเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
เนี่ยค่ะลูกสาวคนโตของครอบครัว
ขี่มอเตอร์ไซค์พาน้องชายไปน้องชายนี่อยู่ปห้านะครับ

หวังใจว่าผู้หญิงที่อยู่ในบ้านหลังครูคนนี้กับเด็กคนนั้นเนี่ย
จะไม่ใช่เมียและลูกของครูผมหวังใจว่าแบบนั้น
เดี๋ยวเราดูกันต่อแต่ว่าอันที่แน่นะ
พ่อของเด็กที่ประสบเหตุนี้ไม่ยอมจริงนะ

ทุกคนเคยได้ยินข่าวในลักษณะแบบนี้

ไม่ยอมความจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แล้วพ่อบอกนี่เป็นความผิดซ้ำซาก

ไปทำกับลูกคนอื่นอีกแล้วพ่อก็บอกว่า เอ่อนอกจากเป็นครูโรงเรียนสามัญแล้วเป็นครูสอนศาสนาศาสนาด้วยอะคุณณัฐพงศ์ เป็นโต๊ะอิหม่าม ทำคือภาพลักษณ์ที่คนเห็นก็คือทำดีแจกของช่วยเหลือช่วงโควิดแต่มีพฤติกรรมแบบนี้ โอ้ ครับ

รับไม่ได้นะคะ ผู้สื่อข่าวก็ไปที่มัสยิดที่ครูคนนี้เป็นอิหม่ามอะค่ะ
อยู่ในชุมชนโคกพยอมที่เทศบาลเมืองสตูน
พบว่ามีชาวบ้านและกรรมการมัศยิตบางส่วนกำลังวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้ค่ะ
เป็นเรื่องที่ศาสนาไม่ยอมรับบอกว่าผิดหลักการอย่างร้ายแรง
แต่ก็อีกส่วนหนึ่งความดีของอิหมามคนนี้ก็มีมาก
โดยเฉพาะเป็นนักพัฒนามัศยิตได้รับรางวัลทุกปี

ก่อนเกิดเหตุการณ์ก็เป็นที่รักของคนในชุมชนแล้วยังไงอะ

แล้วยังไงนะคะในวิเชียนตันติอาพรนายกเทศมนตรีเมืองสตูนบอกว่า
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ก็ต้องตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง

สำหรับครูที่ถูกระบุว่าก่อเหตุ
ตอนนี้ต้องพักการปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนนะคะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอันที่สตูน

ส่วนความคืบหน้าอีกประเด็นนึงก็คือ
ครูโรงเรียนดังที่ไปเป็นข่าวก่อนหน้านี้
นักเรียนมีเพศสัมพันธ์แลกเกรดที่จังหวัดระนอง
ตำรวจควบคุมตัวครูเอาไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
ตำรวจพลตำรวจตรีวัญชัยเอกเอกพรพิษรองผู้บัญชาการ

พร้อมได้ภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดระนอง
กับเจ้าหน้าที่พิทักษ์สิทธิเด็กก็คุยประชุมเรื่องความคืบหน้าคดี
ซึ่งอาจจะขยายผลในความผิดฐานอื่นนะคะนอกเหนือจากพรบคอมนะคะ
แล้วก็แบ่งทีมออกเป็นสองชุดไปค้นหาหลักฐานที่บ้านเช่าของครู
โดยวันนี้ก็ยังสอบปากคำครูคนนี้เพิ่มเติม
ก่อนที่จะนำตัวส่งศาลจังหวัดระนองในวันพรุ่งนี้ แล้วตำรวจก็คัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เรื่องของครูที่ใกล้ชิดกับเด็ก
มีประเด็นกับเด็กซะเองนะคะ ก็ทั้งสองกรณีก็ต้องออกมาชี้แจงต่อสังคมนะครับนะฮะก็จะได้ให้ความเป็นธรรมท่านด้วย
ถ้าไม่จริงก็ปฏิเสธไปหรือถ้าจริงก็ท่านจะว่ายังไงก็ว่ากันต่อมา ค่ะ